นี้นะฮะผู้ปกครองหลายท่านก็ต้องดูแลบุตรหลานในการที่เรียนออนไลน์ด้วยนะฮะ
แล้วก็แน่นอนเรามาดูเรื่องของครอบครัวนี้บ้างบ้านนี้บ้าง
บ้านนี้นะฮะพี่ชายสอนการบ้านน้องสาวตัวน้อย
แต่ไม่รู้สอนกันแบบไหนคุณถึงขั้นที่ว่าตัดพี่ตัดน้องกันเลย
เรียนออนไลน์เป็นเหตุให้ตัดพี่ตัดน้องเป็นไปได้ยังไงไปดูกันนะ

อ้าวต่อไปข้อสี่ ยายเป็นแม่ของใคร
เป็นแม่ของลูก
ไม่ใช่ ยายไม่ได้เป็นแม่ของลูก ยายเป็นแม่ของแม่มึงอะ
ก็เหมือนแม่เรานั่นแหละ อ๋อโอเค
ข้อต่อไปเลยข้อห้าเนี่ยเขาถามว่า
นี่นักเรียนเป็นลูกของใครเขาถามว่า

ไปเลย เราขาดตัวกันขาดตัวกันขาดตัวกัน อ้าว
น้องสาวบอกเราขาดตัวกัน

เออเราขาดกันนะนะนี่ฮะโอ้โห
เมื่อเด็กตอบว่าเป็นลูกคนข้างบ้านเท่านั้นแหละ
พี่ชายบอกอ้าวงั้นก็ไม่ใช่น้องสาวผมที่นี้
เออน้องสาวเองก็เดินไปเลย
เดินไปเลยแล้วบอกว่าเราขาดกัน
นี่นะครับก็เป็นคลิปที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลนะคุณ
แต่ว่าคนในโลกโซเชียลบอกว่าน่ารักดี

พยายามอธิบายว่าแบบเออแผนภูมิเครือญาติมันเป็น
ยังไงจริงจังมากตั้งใจสอนมากเลยนะ

ยายเป็นแม่ของใครน้องสาวก็ตอบถูก
ก็เป็นแม่ของลูกอะไรพี่ชายก็ ตอบผิดถูกนะฮะ
แม่ของลูกพี่ชายก็โอเคไม่เป็นไรใจเย็นนะ
แล้วก็ถามใหม่พอถามมาถึงข้อที่ห้านี่แหละฮะ
ว่านักเรียนเป็นลูกของใคร
ซึ่งหมายถึงน้องสาวตัวน้อยเป็นลูกของใคร
และเด็กก็ตอบมาแบบนี้ก็เลยมีการตัดขาดจากกัน
ว่าสอนการบ้านอยู่ดีตัดพี่ตัดน้องเฉย
สอนดีๆไม่เคยได้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ย

เพราะว่าตอนที่น้องบอกเราขาดตัวกันน้องยังแอบยิ้มอยู่นิดอยู่เลย

มีคนดูกว่า สาม ล้านวิว
ส่วนอีกคลิปหนึ่งคุณอาริยาเล่าหน่อย
อีกคลิปนึงนี่เป็นอารมณ์คุณพ่อกับลูกชาย

ใครที่มีลูกเนี่ยคุณสามารถสอนการบ้านลูกได้ไหม

เวลาพ่อแม่สอนการบ้านลูกตีกันทุกทีเลยค่ะ
ต้องใจเย็นพอนะต้องใจเย็นนะ

พ่อให้ลูกชายฝึกอ่านสะกดคำ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงให้ได้ดูคลิปกันค่ะ

ไม้สามารถแก้ได้ อะไร

อะไร โบ
บ

โอ้โหดูสิ ครับ

คลิปนี้คุณแม่ถ่ายแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลนะ
ตอนที่คุณพ่อสอนการบ้านลูกชาย
แล้วคุณแม่เขาเขียนมาด้วยนะอันนี้ดิฉันว่าจริง
เขาบอกว่าครูทุกคนเป็นพ่อเป็นแม่ได้
แต่พ่อแม่ทุกคนไม่สามารถเป็นครูได้
นี่ค่ะเวลาพ่อแม่สอนการบ้าน
คือในโพสต์เขาบอกว่าบางทีพ่อแม่ต้องกลายเป็นยักษ์เลย
แล้วลูกดูสิร้องห่มร้องไห้แบบนี้
แต่แหมพี่ชายที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ
เขายื่นไม้เรียวให้คุณพ่อแล้วคุณพ่อก็เอามาเคาะโต๊ะ
เหมือนกับมาเป็นอุปกรณ์ในการสอนเอามาขู่ด้วยเนี่ย
สุดท้ายนะน้องเขาอ่านเนี่ยสะกดคำเลยนะ
ตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสี่โมงเย็นสองชั่วโมงคุณผู้ชม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ตรงคลิปนี้เอาดูค่ะ
นอ อะ ดอ นัด อ อะ งอ ขัง ดอ อะ งอ ดัง
ท้ายที่สุดเราต้องตบมือให้
ขออ่านนอขันดออ่านนอดันสะกดได้แล้วนี่ลูกสุดยอด

ในความพยายามด้วยในความใจเย็นด้วยนะครับ

คุณแต่มีเรื่องหนึ่งที่มีนักวิชาการด้านการศึกษา
อาจารย์สมพงศ์จิตระดับออกมาพูดถึงเรื่องของผลสำรวจนะ
บอกว่าการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมา
เด็กทั่วประเทศโดดเรียนออนไลน์ถึง ยี่สิบ
แล้วเขาบอกว่าการเรียนออนไลน์๑ปี
อาจจะทำให้การศึกษาถดถอยไปถึง ห้าสิบ

บอกว่าการศึกษาในเชิงคุณภาพของไทยกำลังถดถอย
และสุขภาพจิตของเด็กกำลังแย่

ว่าถ้าสมมุติเกิดเราจะดรอปเรียนไปเลยปีนึง

พ่อแม่ผู้ปกครองก็เป็นห่วงห่วงเรื่องความรู้ความสามารถของเด็ก

แสดงความคิดเห็นมาได้ว่ากรณีนี้เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยนะคะครับ